มาดูเรื่องของความหวังหลายคนก็พึ่งพาเข้าวัดนู้นวัดนี้
บางคนหนักเลยไปหาเจ้าพ่อเจ้าแม่กัน
เรื่องของเรื่องก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนั่นแหละ
แต่วันนี้จะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกกันว่าเจ้าพ่อ
พักก่อนเจ้าแม่ไปดูเจ้าพ่อกันครับ
เรื่องราวของโชคลาภยังคงเป็นความหวังของใครหลายคน
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อที่ขึ้นชื่อว่าให้โชค
เริ่มกันที่กราบไหว้เจ้าพ่อปู่กู่ช้างจังหวัดลำพูน
มากันที่โบราณสถานกู่ช้างลำพูน
ตำบลในเมืองอำเภอลำพูนจังหวัดลำพูน
ที่ชาวบ้านนิยมมาขอพรกับเจ้าพ่อปู่กู่ช้าง
หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดลำพูน
ซึ่งครั้งหนึ่งมีคนดวงเฮงจากจังหวัดขอนแก่นมาขอโชคแล้วสมหวังดั่งใจ
ก็เลยบินกลับมาที่จังหวัดลำพูน
เพื่อนำของมาถวายแก้บนให้กับเจ้าพ่อปู่กู่ช้างตามที่สัญญาไว้นั่นเอง
การันตีความปังของชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่หลายต่อหลายคน
ต่างก็เคยได้รับโชคจากเจ้าพ่อปู่กู่ช้างกันมาแล้วทั้งนั้นครับ
โดยของที่จะนำมาถวายแก้บนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้
เครื่องดื่มมึนเมาและเนื้อสัตว์อย่างกล้วยทั้งดิบและสุก
อ้อย มะพร้าว หัวหมู และสุราเป็นต้น
ซึ่งของเหล่านี้พ่อปู่ต่างโปรดปลานมากๆเลยแหละครับ
ใครที่มาจังหวัดลำพูนก็อย่าพลาดที่จะมากราบไหว้เจ้าพ่อปู่กู่ช้าง
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ไปต่อกันที่พ่อตาขี้เหล็กจังหวัดภูเก็ต
พ่อตาขี้เหล็กนั้นถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจังหวัดภูเก็ตเขานับถือกัน
โดยประวัติโบราณเล่าว่าพ่อตาขี้เหล็กเกิดจากปูนและดินที่เหลือจากการสร้างโบสถ์
นำมาปั้นเป็นรูปปั้นชายแก่ตรงบริเวณวัดชัยธารา
ชาวบ้านจึงนำรูปปั้นนี้ไปไว้ในโบสถ์คู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ
วันเวลาผ่านไปสั่งสมให้รูปปั้นตาขี้เหล็กมีฤทธิ์ในตนเอง
คนที่มากราบไหว้ขอพรกับตาขี้เหล็กจึงได้รับโชคลาภไปตามหวัง
ชื่อเสียงพูดกันปากต่อปากจนทำให้คนหลั่งไหลมาขอโชคและได้โชคสมปรารถนากันไปหลายครั้ง
จึงทำให้ตาขี้เหล็กกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดภูเก็ต
ที่ใครได้มาเมืองภูเก็ตก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนั่นเอง
อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมกราบไหว้ก็คือศาลเจ้าพ่อปู่ดำจังหวัดกำแพงเพชร
ศาลเจ้าพ่อปู่ดำข้างตลาดสดคลองแม่ลาย หมู่สาม ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งศาลแห่งนี้เป็นที่สักการะและเคารพบูชาของชาวบ้านคลองแม่ลายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ทุกๆปีที่นี่มีการบวงสรวงศาลเจ้าพ่อปู่ดำและทุกครั้งชาวบ้านจะได้โชคถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทั่วหน้าทุกคน
ชาวบ้านต่างพากันจุดธูปเทียนสักการะบูชาหน้าศาลเจ้าพ่อปู่ดำโดยต่างกล่าวขอพรให้ได้โชคลาภและให้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุข